กลางดึกที่ผ่านมานะครับ ชาวหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยแตกตื่นแล้วฮะตกใจนะครับ
เพราะว่ามีรถฟอร์จูเนอร์ ไล่ยิงรถกระบะ อืม
นี่สุดท้ายเนี่ยไปจอดนี่ตำรวจเข้ามารองับเหตุกันนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มนะครับคืนที่ผ่านมานะครับ
สพวังน้อยก็มาตรวจสอบนะครับ มีรถกระบะสีบรอนป้ายแดงนะครับ
มีรอยกระสุนอยู่รอบคัน ยางเนี่ยถูกยิงสี่ล้อเลย
หน้าต่างเนี่ยนะฮะกระจกหน้าต่างด้านซ้ายนี่แตกอีกนะครับ
นี่ถูกยิงเข้าไปนะครับคันนี้นะฮะ
คนขับรถคันนี้ชื่อนายอนุรักษ์ปาธาหรือว่าในนุกอายุสามสิบปี
โชคดีนะไม่เป็นอะไรเลยค่ะเออไม่โดนกระสุนเลยนะฮะ
แต่รถนี่โอ้โหดูสิครับทุกผู้ชมครับ ใกล้ใกล้กับรถกระบะคันนี้นะครับ
นี่คันนี้นะฮะ เป็นรถของคนก่อเหตุที่ไปไล่ยิงเขาครับ
มีนายมนตรี จันนารีอายุสามสิบเก้า กับนายเศรษฐยศักดิ์รถทองอายุยี่สิบหก
ที่มากับรถคันนี้แล้วในรถเนี่ยมีปืนจุดสามแปดกระบอกหนึ่ง
กับเก้ามอมออีกกระบอกหนึ่ง นี่ปืนนะฮะ
ยังไปเจอรถกระบะสีขาวอีกคันนึงนะครับนี่คือรถของนางสาวสุวนันเถื่อนโยธา
มากับ รถของคันก่อเหตุคันฟอร์จูเนอร์ฮะ
ขับมาอีกคันนึงอืมคันนี้เนี่ยในรถเจอปืนจุดสี่ห้าอีกกระบอกหนึ่ง
โอ้โหปืนเยอะจริงจริง นี่มีปืนกันทุกคันนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำนะฮะนี่ครับต้องพาไปโรงพักนะครับ
คือทางตำรวจเนี่ยสืบสวนจนทำให้ทราบว่าในนุกนะฮะ
รถกระบะคันที่ถูกไล่ยิงอะครับ เขาเป็นคนเก็บเงินกู้อ่า
มีลูกพี่ของเขาเนี่ย ออกกระบะป้ายแดงให้ขับไปเก็บเงินกู้เลยนะ
คันนี้ที่ถูกยิงกันแบบกระจกแตกเนี่ย ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะฮะ
นุ๊กนี่ไปเก็บเงินกู้ไปเก็บเงินจากลูกหนี้ ได้ประมาณสองแสน
แต่ไม่เอามาส่งในทุนเงินกู้นอกระบบ ไปบิดเขาฮะ อ่า อืม
เก็บเงินแล้วไม่เอาไปให้เขานี่เขาก็เลยตามมาไล่ยิงครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณอัพจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปนะฮะแล้วก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ ในพื้นที่ตำบล พยอมอำเภอวังน้อย
พระนครศรีอยุธยา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
จะเห็นรถกระบะของนุ๊กเนี่ยขับเข้ามาแถวจุดเกิดเหตุ
แล้วมีรถของกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยขับไล่ตามมาติดติด นี่นะฮะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย
มันเป็นทางตันนะครับ ทั้งสองคันต้องจอด แล้วฝั่งรถคันก่อเหตุ
ฟอร์จูเนอร์เนี่ย ลงมาจากรถ คือตอนแรกเนี่ยลงมาคุยกันก่อน
แต่นุ๊กเนี่ยไม่ยอมลงมาจากกระบะป้ายแดงนะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นรูเนี่ยตกลงคือทางฝั่ง
จูเนอร์ที่ลงมาเนี่ยหยิบก้อนหินไปทุบกระจกนะฮะ ทุบกระจกทั้งสองฝั่ง
แต่นุ๊กก็ไม่ยอมลงจากรถ กลุ่มฟอร์จูเนอร์ที่ตามมาก็เลย
เอาปืนเนี่ยยิงใส่ยางทั้งสี่ล้อเลย อุ้ยอะไรจะโหดขนาดนั้น
แล้วหยิบก้อนหินกับท่อนเหล็กมาทุบกระจกซ้ำอีก ทำให้ในนุกตัดสินใจขับไปทั้งทั้งที่ยางแตก อุ้ย
ก็คือบดบดล้อไปเลย ชนรถฟอร์จูเนอร์ของกลุ่มคนก่อเหตุด้วยเพื่อเปิดทางหนี

แต่ยิงล้อไปแล้วนะฮะ

ยังถูกทุบอยู่ที่รถนี่นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ขับรถไล่ตามกัน
ปาดกันอะไรกันแบบโอ้โหในสภาพอย่างนั้นเลย

นี่ฮะตำรวจเนี่ยไปดักไปจับ
อยู่หน้าหมู่บ้านเพราะว่าชาวบ้านเขาได้ยินเสียงปืนแล้ว

ท่านผู้ชมครับรอปภของหมู่บ้านนะครับ
ก็คือนายเสมียนนะฮะ

พี่เสมียนบอกว่าเมื่อคืนนี้เข้าเวรพอดี

แต่พอเขาขับเข้าไปได้สักสองร้อยเมตร
เหยียบคันเร่งเหมือนกับพยายามจะไปแซง
เพื่อจะปาดหน้ารถกระบะป้ายแดง

ดังขึ้นสี่ห้านัด

ออกมาจากซอยตันแล้วก็ขับบี้

จนไปถึงจุดที่เป็นแถวทะเลสาบของหมู่บ้าน

ผมเห็นท่าไม่ดีแล้วผมโทรแจ้งตำรวจเลย

เขาก็เหยียบคันเร่งหันหน้า

ครับ คือฟอร์จูเนอร์เนี่ยพยายามจะปาดหน้าเลยใช่ไหมที่เราเห็นเนี่ย มัน
อยู่ไกลครับผมเรามองมองไม่ถูกมันมืดด้วยช่วงนั้น

แต่ฟอนเนอร์มันสีขาวเราก็จะเห็นอยู่ไกลอยู่
แต่ไอ้คันดำเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง

คือเหมือนว่าเมื่อคืนเนี่ยโชคดีแต่ที่ว่าฝนตกชาวบ้านเลยไม่ได้ออกมารวมตัวกันที่ลานอเนกประสงค์ใช่ไหมตรงที่เกิดเหตุ พี่เหมียน ครับใช่ใช่ ใช่วันนี้ชุดสืบสวนของสภ.วังน้อยก็มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากรถของทั้งสองฝั่งนะครับทุกผู้ชมครับ ตัวของในนุกเนี่ยนี่คันกระบะป้ายแดงเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาทำงาน
กับในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ ทำมาได้เจ็ดเดือน ได้เงินเดือนเดือนละสองหมื่นบาท ก็ไม่น้อยนะนี่นะ อืม
เจ้าของเงินกู้เนี่ยออกรถกระบะให้เขาอีกหนึ่งคันนะ
ซึ่งไม่ได้ให้ฟรีเดี๋ยวจะหักจากเงินเดือนเป็นค่าผ่อนรถ
แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาบอกพอเจ้าของเงินกู้เนี่ย
ออกรถกระบะให้เขาขับไปเก็บเงินกู้แล้วก็หักเงินเดือนเป็นค่ารถเนี่ยนะฮะ
เงินเดือนเนี่ยมันถูกหักจนแบบหักไปหักมาเดี๋ยวหักเพิ่มหักเพิ่ม
จนเงินเดือนสองหมื่นบาทเนี่ยแทบไม่เหลือ
ขับรถไปเก็บเงินกู้บินค่าน้ำมันก็เบิกไม่ได้
นุกบอกผมตัดสินใจลาออก
จนเมื่อวานนี้ไปเจอคนก่อเหตุนะฮะถูกขับรถปาดหน้าแล้วก็ยิงใส่
คือแบบไม่พูดไม่จาเลยมาถึงเนี่ยใส่ใหญ่เลย ยิงเสร็จทุบกระจกนะ
แล้วก็จะหิ้วเขาเนี่ยขึ้นรถฟอร์จูเนอร์
บอกเดี๋ยวจะพาไปเจอลูกพี่ นุกบอกช่วงนั้นเนี่ยที่ผมอยู่ในรถเนี่ย อืม

บอกถูกยิงกำลังจะถูกอุ้ม นี่โชคดีตอนที่ขับรถหนีออกมาเนี่ย
โอ้โห ตำรวจเนี่ยเขามาดักอยู่หน้าหมู่บ้านเพราะรอปภเนี่ยโทรไปแจ้ง
นี่แชทนะฮะ เห็นไหม แม่อยู่ฝั่งขวานะนี่นุ๊กอยู่ฝั่งซ้าย
แม่นุ๊กโดนลูกพี่ไล่ยิงนี่เห็นไหมฮะ
ตอนเมื่อคืนนี้ใช่ไหมนี่กี่โมงเนี่ย ห้าทุ่มสิบนาที
แล้วบอกอยู่หมู่บ้านเปรมฤทัยวังน้อย

แม่ก็ถามว่าเอ้าแล้วจะทำยังไง

นี่ฮะ สองนาทียี่สิบหกวินาที

ชนรถรถพังเละเลยให้ใครมาช่วยหน่อย
แจ้งความสอนอวังน้อย
แล้วแม่ก็โทรไปอีก

ก็ดักไว้หน้าหมู่บ้านพอดีนะฮะ
คือทางนุ๊กเนี่ยบอกว่าที่คู่กรณี
หาว่าเขาเนี่ยไปบิดเงินของลูกพี่
คือไปเก็บเงินกู้ได้สองแสนแล้วไม่ยอมเอามาให้เนี่ย

เพราะว่าตั้งแต่ลาออกมาเนี่ยไม่ได้ไปเก็บเงินอีกเลย
วันนี้เนี่ยนุ๊กบอกแม้จะแม้ผมจะไม่บาดเจ็บนะ
เมื่อวานเนี้ยไม่ได้ถูกยิงอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่วันนี้ผมกังวลมากยอมรับเลยว่ากังวลมาก
ก็กลัวครับก็ไม่อยากให้ได้ประกันตัว
กลัวจะมาละลานอีกครับ

กลับบ้านก็กลับตัวเปล่า ไม่เหลืออะไรเลย
ตัวที่เขาหักไปนี่ยอดเยอะไหมที่เราจะต้องได้ใน

ส่วน ฝั่งของผู้ก่อเหตุนะครับ

เธอบอกว่า ลูกพี่ของเธอเนี่ย
ออกรถกระบะป้ายแดงให้นุ๊กจริง

แต่ช่วงหลังไม่ส่งเงินลูกหนี้ให้กับลูกพี่

สามีเธอที่ตามไปเนี่ยคือคงตามไปขู่มากกว่า
ไม่ได้หวังแบบจะเอาตายเลยหรอก

เห็นแล้วก็คือยิงเลย
มีการโทรมาก่อนไหมบอกว่าเออเงินอยู่ไหนอะไรยังไง

อันนี้คือครั้งแรกเลยตั้งแต่รู้จักเขามา ค่ะ
อันนี้คือครั้งแรกคือรุนแรงที่สุดแล้ว

ก็คือลูกพี่หักไปกับค่างวดรถไปแล้ว

เรื่องอื่นก็คงต้องไปเคลียร์กันเองอะนะ ค่ะ
แต่แบบขับรถไล่ยิงกันไล่อะไรกันอย่างนี้เนี่ย
ตำรวจบอกคดีอาญานะครับพอสอบปากคำเสร็จนะฮะ ตอนนี้แจ้งข้อหานายมนตรีกับนาย เศรษฐยศักดิ์นะครับ

ว่ามันจะมีความผิดอะไรแบบอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
หรือว่าตัวในนุกเขาจะแจ้งข้อหาจากไหนอะไรยังไงกับใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
เอาเป็นว่าก็ได้ตัวกันแล้ว อืม
เห็นแล้วแบบแม่ โหดเยี่ยมจริงนะ